ลอยมาก็มีคนฆ่ากันแล้วเอาศพมาทิ้งจนขึ้นอืดหรือเปล่า
เขาเดินตามไปเดินตามไปไม่ได้เจอศพแต่ไปเจอสิ่งนี้ครับ
คุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยเขาก็เอ๊ะมันกลิ่นอะไรนี่นี่นี่อะไรอยู่ข้างล่างอะ

ใช่นี่คือรูปหล่อของหลวงปู่สวงซึ่งหายไปเกือบยี่สิบวัน

แต่ไปอยู่ในบ่อนี้แต่ประเด็นคือช่วงลำตัวอยู่แต่เสียนหายไป

ก็เลยแจ้งตำรวจสพสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด
ก็มาตรวจสอบอันนี้เป็นบ่อน้ำริมถนนทางเข้าหมู่บ้านดอนแคนครับ
เพราะว่าตอนแรกชาวบ้านเอกใจว่าเฮ้ยมีคนฆ่ากันเอาศพมาทิ้งหรือเปล่า

กู้ภัยก็เลยเอาไฟฉายส่องตอนแรกตกใจว่าเฮ้ย
มันเป็นร่างของคนหรือเปล่า
เอาผ้าห่อตอนแรกก็ตกอกตกใจแล้วบ่อมันลึกต้องเจ็ดเมตร
มันมีแมลงวงแมลงวันตอมอยู่เนี่ยครับ
มันกลิ่นเหม็นมากแต่สุดท้ายมันกลายเป็นรูปหล่อหลวงปู่สวง

ถูกขโมยหายไปจากวัดพระพาชราธานครับ
ตั้งแต่คืนของวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
เขาหากันไม่เจอแต่ประเด็นคือโดนตัดเสียนไป
แล้วเอามาโยนทิ้งเอาคำถามไอ้กลิ่นเหม็นเน่ามันคืออะไร
ในบ่อมันมีคนเอาซากสัตว์มาทิ้งเหมือนกัน
มันก็เลยกลายเป็นกลิ่นเน่าแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ได้กลิ่นถึงแม้จะมีการเอาซากสัตว์ไปทิ้ง
แต่ทำไมเพิ่งมีกลิ่นออกมาแล้วสุดท้าย
เหมือนมีอะไรดนบันดาลให้ไปเจอรูปหล่อของท่านในบ่อนี้นะครับ
แต่ สุดท้ายโดนขโมยไปนะครับ
แล้วก็หากันไม่เจอยี่สิบกว่าวันเพิ่งมาเจอ
รูปหล่อของหลวงปู่สวงเนี่ยมีทหารยศในพลเขานำไปถวายวัดตั้งแต่ปี สองพัน
จากนั้นก็ตั้งประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับนี่อันนี้ภาพที่เคยถ่ายเอาไว้ ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็สักการะบูชาขอโชคขอลาบได้
เหมือนได้แบบดั่งใจหมดเลยอะขอพรอะไรก็ได้ให้อารมณ์เย็นเป็นสุขก็ได้หมด
ชาวบ้านก็เลยจุดทูปขอลงขอเลขก็ได้หมดนะจนกระทั่งไม่รู้เพราะอะไรมีคนแอบมาขโมยท่านไป
นะฮะแล้วก็ตัดเสียนสุดท้ายก็เอามาโยนทิ้งอยู่ในบ่อแบบนี้แต่เสียนถูกขโมยไปแล้วนะครับ
สุดท้ายก็ไปเจอแต่ลำตัวของรูปหล่อของท่านหลังจากหายไปยี่สิบวันครับ
ถือว่าเป็นความศรัทธาของชาวบ้านนะคะ โอ้โหก็ไม่น่าที่จะขโมยไปแบบ นี้ ฮะ อืม